เรื่องนี้กันบ้างคุณผู้ชมไปที่เตางอย
ไปเจอกับสาวเต่างอยคอยเลข
คอยรักสิจ๊ะ
ถ้าคอยรักถ้างั้นเรานำความรักไปให้เลยดีกว่าละครับ
เอ้าบรรยากาศที่นี่มีแต่ความรักอยู่แล้ว

สกลนคร

เพลงนี้ดังนะเอางี้อย่างนี้ครับคุณผู้ชมที่นี่ก็ยังดังเหมือนเดิมนั่นแหละ
และเป็นสถานที่ตั้งของพญาเต่างอยอันศักดิ์สิทธิ์ผู้คนมากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
และเพื่อความเป็นสิริมงคลนอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของพญานาคา
พญานาคีที่อยู่ที่สะพานเฉลิมพระเกียรติริมลำน้ำพุงด้วยนะครับ
ในวันนั้นฮะนักท่องเที่ยวและนักแสวงโชคเดินทางมากราบไหว้สักการะกันอย่างไม่ขาดสาย
เขาบอกว่ามันดีอย่างหนึ่ง ดีต่อเศรษฐกิจโดยรอบเป็นอย่างมาก ยังไง ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นก็ขายของได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเรายินดีด้วย
อะเขาบอกว่าที่แห่งนี้นะฮะเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าแม่ตะเคียนสามแม่นะ
อืม แม่อะไรบ้างอะเจ้าแม่สำเภาเจ้าแม่ดวงแขและเจ้าแม่แพรทอง

ก็ไปดูไปหากันแหละคุณผู้ชมครับบางคนก็ไปดูตรงนั้นตรงนี้แล้วยังไม่เห็น
เอายังไงล่ะ มัน ก็แล้วแต่ตาเนาะแล้วแต่ ดวงคน ยัง ไงดีอืมค่ะ
พอหลังจากการไปเดินดูแล้วก็ขอกราบไหว้ขอโชคขอลาบจากศาลเจ้าแม่ อ่า
นี่เลยครับเหล่าบรรดาแม่ค้า อืม
ก็รออยู่แล้วถัดจากเจ้าแม่ต้องมาเจอแม่ค้า ค่ะ
แม่ค้าลอตเตอรี่ก็ชี้ว่าเลขนั้นดีเลขนี้เด็ด
แล้วใครจะไปเชื่อครับบอกเลยนะเมื่อวานเขาขายกันแทบจะหมดแผง
ส่วนอันนี้อันนี้น่าจะเป็นอ่า

เป็นเรื่องของการวิ่งระยะทาง ดิฉันว่าเป็นใบเสร็จที่เขากินเอ่อ
ร้านข้างหน้าวัดมา อ๋อเหรอคะ อ๋อเป็นใบเสร็จเขียนเอาไว้
บางคนบอกว่ามีวิ่งวิ่งนี่คืออะไร
วิ่งมาลาทอน อ๋อ จดกิโลไว้เหรอ กี่กิโลกี่กิโลแล้วแต่ระยะ
วิ่งวิ่งตรงนั้นวิ่งตรงนี้
กี่โมงวิ่งได้กี่กิโล เออ
เราก็แถไปเรื่อย จริงนะตอนนี้เราต้องวิ่งแล้ว